คู่นี้ทำน้ำทะเลหวานกันมาแล้วนะคะบี้ทัศภาคแล้วก็กุ๊บกิ๊บนั่นเอง
เมื่อวานนี้แต่งงานแล้วจ้า หลังจากคู่รักคนดังในวงการบันเทิงค่ะ
ฉายาแพ็คคู่จิ๋วสี่จีตีไวไฟกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และบี้ทัศภาค
วงกันเข้าประตูวิวาสุดหวานแบบศาสนาคริสต์ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ที่โบสถ์เอแบ็คบางนาเนี่ยนะคะเมื่อค่ำวานนี้นะคะ
ทั้งคู่รวมไปถึงทายาทในคันตอนนี้อยู่ในท้องด้วยนะสี่เดือนแล้ว
ควงกันไปจัดปาร์ตี้ฉลองวิวาสุดดื่มดำที่ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ตค่ะ
หลายคนเลยเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงตามไปด้วยนะฮะบินตามไปเลย
บินตรงไปที่ภูเก็ตว่าจะเป็นดิวอริสราแมทพิรณีแต้วนัทพร
รวมไปถึงพิธีกรรุ่นพี่สุดซีวูดดี้ก็มา
ยังมีผู้จัดการดาราชื่อดังพี่เอสุภาชัยไม่รู้ว่าหอบกระเป๋าไปด้วยหรือเปล่านะ
ก็มากันด้วยเพื่อนพ้องในวงการแล้วก็นอกวงการอีกมากมายค่ะ
ร่วมแสดงความยินดีพร้อมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่นั่นเองค่ะ